เอาก่อนจะไปข่าวใบเตยคุณผู้ชมเอาไปต่อไม่ได้จริง
ข่าวนี้มาตั้งติก่อนแป๊บนึง

คู่สามีภรรยาพี่แมททิวแล้วก็ลีเดีย
คลิปพูดถึงอาการของตัวเองอีกรอบนึงนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนเป็นห่วง
เฮ้ยแล้วเห็นบอกว่าป่วยอยู่แล้วทำไมเชื้อเนี่ยก็ยังไม่ได้หายไปหม
แล้วทำไมถึงไม่ใส่แมสแล้วยังอยู่ด้วยกันอีกด้วยนะคะ

อยู่กันมาหลายวันแล้วที่โรงพยาบาลก็ยังไม่หายกันสักทีนะคะ

หลายคนเป็นห่วงว่าที่ไม่หายสักทีเพราะว่ามีเชื้อทั้งคู่

คำตอบที่ได้จากหมอคือไม่จริงนะคะ
ทั้งคู่ติดเชื้อตัวเดียวกันมีต้นต่อแบบเดียวกัน
เป็นแล้วเป็นเลยไม่ได้มีการแบบแพร่ส่งกันไปส่งกันมาอีกนะฮะ
แล้วก่อนที่จะมาอยู่ด้วยกันก็คือรักษามาแล้วเป็นสิบวัน
คุณหมอก็เลยอนุญาตให้อยู่ห้องพักเดียวกันได้ค่ะ
ส่วนอาการตอนนี้พ้นจุดอันตรายแล้ว
เออเขาบอกว่าร่างกายตอนนี้บอกเลยว่ากำลังฟื้นฟูนะคะ
แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันมา มากำจัดไวรัสออกจากร่างกายนั่นเอง
ตรวจเลือดไปแล้วค่ะภูมิต้านทานกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเชอรี่นะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ค่ะไวรัสที่อยู่ในร่างกายค่ะ
ยังมีชีวิตค่ะยังถือว่ามีความเสี่ยง
ต้องรักษาจนกว่าผลจะลบนะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่อยากเอาความเสี่ยงไปติดคนที่บ้าน

เป็นไวรัสที่ใหม่มากเราเลย มันมีข้อมูล ยังไม่ยังไม่เยอะ
เราก็เลยไม่รู้ว่าทำไมไวรัสยังอยู่กับในร่างกายเรานานกว่าของคนอื่น
เราก็มีนัดสวอปกันนะฮะในในวันจันทร์นี้นะครับเพื่อที่เช็คว่าเป็นบวกหรือว่าเป็นลบอยู่
ก็นี่แหละฮะลุ้นกันไปครับ
และหวังว่าคงได้ได้กลับบ้านไป เจอทุกคนเร็วๆนี้ ก็ต้อง
ก็ต้องรอว่าวันจันทร์เราสวอปไปแล้วเนี่ยไวรัสมันจะตายหมดหรือยัง

จากเรื่องของอาการป่วยทั้งคู่ก็มีข้อมูลดีที่เป็นประโยชน์มาฝากกันด้วยค่ะ
คุณหมอออกมาบอกว่าเชื้อนอกจากจะมันติดต่อทางน้ำลายทางน้ำมูก
อีกอย่างที่คุณหมอเตือนมาเลยนะคะก็คืออุจจาระค่ะจริงๆก็มีเชื้อไวรัสอยู่ในอุจจาระได้เหมือน
กันนะคะพอคุณผู้ชมเนี่ยกดชักโครกเชื้อมันอาจจะฟุ้งกระจายขึ้นมาได้ค่ะดังนั้นเนี่ยเวลาคุณผู้ชมเข้าห้องน้ำขับถ่ายต้องปิดฝาชักโครกด้วยแล้วค่อยกดน้ำจะดีที่สุดนะคะ
แล้วก็บางรายตรวจในจมูกในคออาจจะไม่เจอเชื้อแล้วค่ะ
แต่ว่าถ้านำอุจจาระมาตรวจเนี่ยอาจจะมีเชื้ออีกประมาณนึงก็ได้
ต้องระมัดระวังการใช้ห้องน้ำร่วมกันหรือว่าห้องน้ำสาธารณะด้วยนะคะ
ดังนั้นใครที่เพิ่งหายหรือว่ายังต้องกักตัวเองอยู่ที่บ้านค่ะ
ก็จำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะต้องควรแยกใช้ห้องน้ำกับคนในครอบครัวด้วยนั่นเองนะคะ
ค่ะนี่ก็ถือว่าระยะห่างเป็นเรื่องที่สิ่งสำคัญจริงเนาะ